เมื่อวานนี้นะคะคุณชิสาออกมาเตือนเกี่ยวกับเรื่องของฝนตกหนักจนถึงขั้นพายุฤดูร้อน
แล้วก็เป็นไปตามนั้นจริงที่อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ไม่ต้องตรวจกันไปเลยเมื่อวานนี้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเจ้าหน้าที่ละเลยนะ
เจ้าหน้าที่ก็ยังคงทำงานนะคะแต่ว่าไม่มีเต็นท์ให้เจ้าหน้าที่อยู่แล้วนะคะ
เพราะสภาพเป็นแบบนี้ค่ะลมมา เต็นท์พังแบบนี้เลย
และเสาเหล็กก็ระเนระนาดไปหมดเลยนะคะจุดนี้คือแถวแถวตลาดอำเภอวังโป่งค่ะ
จุดที่คุณผู้ชมเห็นที่เต็นท์มันถูกลมพัดเนี่ยนะคะเป็นด่านตรวจเคอร์ฟิวตั้งอยู่ริมถนนค่ะ
ลมพายุมาหลังคาก็เปิดเสาก็ล้มระเนระนาดเก้าอี้เจ้าหน้าที่ก็เกลื่อนถนน
แต่ช่วงนั้นเป็นช่วงกลางวันค่ะเขาตั้งไว้รอเจ้าหน้าที่มาทำงานกลางคืน
โชคดีจริงจริงไม่มีคนทำงานอยู่นะคะพอพายุสงบลงค่ะ
ตรวจสอบมีบ้านเรือนประชาชนในอำเภอวังโป่งได้รับความเสียหายไปเยอะนะ
หนึ่งร้อยสิบห้าหลังคาแล้วนี่อะไรอะไปพาดอยู่บนสายไฟฟ้าน่ะ
หนึ่งร้อยสิบห้าหลังคาเรือนที่ได้รับความเสียหายในพื้นที่ค่ะ
หลังสภาพหลังคาเปิดเหมือนกันนะคะเหลือแต่โครงบ้าน
เมื่อสักครู่นี้นะคะบางหลังถูกลมพัดสังคา
หลังคาสังกษีปลิวไปค้างอยู่บนสายไฟ
เมื่อสักครู่นี้ตามต้นไม้ก็มี
ข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้าที่นอนหมอนมุ้งฝนตกลงมาเปียกเสียหายหมดค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ชาวบ้านวังโป่งบอกว่ามันหนักที่สุดเลย
ในรอบ ยี่สิบ ปีหลังคาไม่มีกันหมดแล้วแบบนี้ค่ะ
จากนี้ยังพบว่าลมแรงพัดต้นงิ้วขนาดใหญ่
ล้มทับถนนสายวังโป่งวังหิน กิดขวางการจราจร
เบื้องต้นอาสากู้ภัยวังโป่งรวมใจแล้วก็เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลวังโป่ง
เอาอุปกรณ์มาเลื่อยตัดต้นงิ้วเนี่ยค่ะต้นใหญ่ด้วยนะ
ออกจากถนนใช้เวลาเป็นชั่วโมงค่ะ
จึงจะสามารถเปิดการสัญจรได้ตามปกติแต่ว่าวันนี้ก็ยังคงต้องระวังกันต่อนะคะ